ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งอาชีพ เขาก็ ร้องกันมานานแล้วบอกว่า
เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ละรอบเนี่ยต้องล็อกดาวน์แต่ละครั้ง
อาชีพของพวกเขาเนี่ยโดนก่อน โดนก่อนแล้วเปิดที่หลัง
ก็คือบรรดานักร้องนักดนตรี
เพราะมันก็สืบเนื่องจากเรื่องของสถานบันเทิงเทคผับหรือว่าร้านอาหาร
สะดงแสดงไปเล่นดนตรีอะไรกันไม่ได้เลย
ล่าสุดเนี่ยครับตอนนี้มีการคลายล็อกอยู่พอสมควร

แต่ว่าสบคบอกว่า
งดให้มีดนตรีสดในร้านอาหารต่างไปก่อน

โพสต์เลยบอกโอ้โหยังไงกันเนี่ย
คือเหตุผลมันดูฟังดูแปลกไหมคะ
กลัวว่าคนจะฟังเพลงเพลินแล้วก็ถอดแมส
แล้วเดี๋ยวโควิดจะกลับมาระบาด
ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่สอบคอเขาเป็นห่วง

ไม่ใช่ว่าจะห้ามตลอดไปแต่ว่ารออีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน

จนถึงกลางเดือนนี้

เพราะว่าตอนที่เราเห็นบรรดาศิลปินนักร้องคนดังต่างเขาโพสต์เรื่องนี้นะ

ที่เป็นนักร้องนักแสดงศิลปินต่างที่ต้องไปร้องเพลง

เราก็เอ๊ะตกลงสบคเขาบอกว่ายังไง

ที่ได้แถลงในเวทีของสบคเอาไว้นะครับ
ที่สุดแล้วเนี่ยสาธารณสุขเป็นห่วง
ในเรื่องของการรวมกลุ่มคนมีความแออัด
แล้วปกติเข้าไปรับประทานอาหาร
เสร็จเรียบร้อยก็รีบกลับออกไป

อาจจะทำให้เกิดการฟังเพลินอยู่นาน
เปิดแมสรับประทานอาหารไปด้วยฟังเพลงไปด้วย
หรือว่าในส่วนของกลุ่มนักดนตรี
ที่อาจจะเดินทางหลายสถานที่นะคะ
ไปแสดงในที่ สองสามแห่ง
ตรงนี้เนี่ยคงต้องขออนุญาตว่าให้รอก่อนนะคะ

โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับ
งดเล่นดนตรีสดในร้านหวั่นคนฟังเพลินถอดแมส
อะไร ครับเนี่ย นี่ฮะ แล้วไป คอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับอย่างที่ทุกท่านถามเข้า มานะคะก็ มีห
บอกอย่างแรกก็คือคนเขาจะเข้าไปกินข้าวเนี่ย
เขาไม่ถอดแมสหรือสองคนจะไปกินน้ำ
อะไรพวกนี้เนี่ยเขาก็ต้องถอดแมสไหม ค่ะ
พอเพลงเพราะถอดแมสออกเพราะทราบซึ้งเพลง

คุณสงครานเลยบอกว่าว่ากันที่ต้นเหตุไปเลยดีกว่านะ
เราก็ยินดีนะลองไหม
นี่เพิ่งโพสต์เมื่อช่วงเย็นนี่เองนะครับ
อีกหลายคนนะฮะคุณน้ำหวานซาซ่านี่เข้าไปกดไลค์
ในคลิปข่าวนี้ของเพจไทยรัฐนะครับ
แล้วก็เปิดใจคือคุณน้ำหวานซาซ่าเนี่ย
คุณน้ำหวานบอกว่าเหตุผลที่สบคแถลงเนี่ย
มันก็ฟังดูแปลกอยู่นะ
วงการลูกทุ่งเองก็มีคอมเมนต์มาเหมือนกัน
อย่างลำยองหนองหินห่าวเจ้าของเพลงดังเอาผัวไปเทิน
โพสต์ภาพแถลงข่าวของสบค.
แล้วก็มีแคปชั่นแบบสะดุ้งสะดุ้งแบบสั้นบอกเดี๋ยวนี่ฮะ

คือตอนที่เราสอบถามไปเนี่ยเธอคุยแบบน้ำเสียงแบบสะอื้นเลย
บอกทำไมรัฐบาลเนี่ยไม่ให้โอกาสอาชีพนักร้องนักดนตรี

อันนี้นะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงสะท้อนดูนะครับ คนไปกินข้าวยังกินได้แล้วทำไมนักร้องนักดนตรีถึงถึงร้องไม่ได้ แล้วแล้วเวลาคน
เขาใส่แมทกินหรือเปล่าหรือเขาต้องถอดแมทกิน

แล้วนักร้องนักดนตรีอย่างนักดนตรีเขายังใส่แมทเล่นได้
ก็นักร้องก็แค่เปิดแมทหรือใส่เฟสชิลร้องได้
อย่างนี้ทำไมทำไมไม่ให้โอกาส
พวกเขาพวกนักร้องนักดนตรีที่เขาต้องหาเช้ากินค่ำ
การจำกัดจำนวนคนเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับหวานเนาะ

นักร้องก็อาจจะไม่ได้แบบได้รับความบันเทิงอะไรเท่าเดิม
หวานเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะคงหวานคนนึงถ้าไปดูคอนเสิร์ตสนุกมากหวานคงไม่ถอดหน้ากากแน่นอน อันนี้ส่วนตัวหวานนะ อ่าแต่ว่าใน
ของสบคก็มีเหตุผลของสบคเขาอยู่นะอย่างเช่นตอนนี้อาจจะให้เปิดเป็นสเต็ปใช่ไหมร้านอาหารเข้าไปนั่งทานได้จำกัดจำนวนคนแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าเคอร์ฟิลล์ในพื้นที่สีแดง
ยังมีอยู่แสดงสดในพื้นที่อะไรก็อย่าพึ่งกันแล้วกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ